ที่จังหวัดปราจีนบุรีครับคุณผู้ชมครับรถบรรทุกพ่วงนะครับ
เป็นรถบรรทุกปูนมายางระเบิดยางระเบิดไฟลุกท่วมเลยครับ
นั่นแหละฮะดู สิครับ ไฟลุกมาจากใต้ ท้อง โอ้โห ช่วงนี้กำลังประสานรถดับเพลิงนะครับ
เนี่ยครับไฟไหม้ครับ ตัวลูกพ่วงของรถบรรทุกปูนฮะ
จอดอยู่นะครับไหลทางถนนสายสามสิบสามตัดใหม่
แยกห้วยขื่อตะบนประจันตคามอำเภอประจันตคามจังหวัดปราจีนบุรีครับ
โอ้โหควันขโมงดำปีเลยไฟไหม้นะครับกินพื้นที่ไปสักครึ่งคันได้แล้วนะฮะ
มูลนิธิสว่างร่วมกระตันยูปราจีนบุรีนำรถดับเพลิงนะครับ
เข้าไปดับไฟใช้เวลาประมาณยี่สิบนาทีจึงสามารถสกัดไฟเอาไว้ได้
ส่วนคนขับออกมาจากตัวรถได้ทันไม่ได้รับบาดเจ็บใด
สอบถามนายนพรัตน์ ธรรมทันตาอายุยี่สิบแปดปี
คนขับรถพ่วงเนี่ยเล่าบอกว่าเขาเนี่ยขับรถคันนี้บรรทุกปูน
มาจากนครนายกมุ่งหน้ากะบินบุรีครับ
พอมาถึงที่เกิดเหตุยางหลังซ้ายระเบิดนะครับ
ก็ชะลอเข้าข้างทางนะครับจนรถพ่วงที่ตามหลังมาตะโกนบอก
ควันขึ้นแล้วนะควันขึ้นแล้วนะพอลงมาดูครับ
เห็นกลุ่มควันขึ้นมาที่ จากตรงยางระเบิดนะคุณผู้ชม
นะครับก็รีบนะครับเอาหัวพ่วงเนี่ยออกจากที่เกิดเหตุ
แล้วก็ค่อยกลับมาดูพบว่าโอ้โหไฟลุกลุกพ่วงแบบนี้แล้วฮะ
ก่อนหน้านี้เมื่อวานนี้เพิ่งจะมีเหตุยางระเบิดนะครับ
ทำให้ต้องเปลี่ยนยางไปสองเส้นด้วยมาวันนี้
เอายังมาระเบิดอีกนะครับเพราะดีตั้งสติได้นะครับ
แล้วเอารถจอดแล้วถอดหัวพ่วงได้ทัน

นี่ตัวหัวพ่วงฮะ แม่ต้องดูเรื่องของ คุณภาพ ยังถอดออกมาได้ทันนะคะ
ประสิทธิภาพของยาด้วยนะครับ